ดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะอยากให้คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านได้ดูมากเลยนะคะ
จะบอกว่าตำรวจสมุทรปราการคุณครูในสมุทรปราการเนี่ย
ได้แต่มองแล้วก็อ้าปากค้างเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม no สน no care นะคะตำรวจก็มีครูก็มีค่ะ
เป็นนักเรียนอาชีวะสองสถาบันที่สมุทรปราการ
ยกพวกตีกันภายในห้องประชุมของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ซึ่งในห้องประชุมเขามีการจัดอบรมทางวิชาการ
เป็นการอบรมการจัดระเบียบสังคมรอบสถานศึกษาก็คือ
เอากลุ่มเป้าหมายนักเรียนอาชีวะในจังหวัดสมุทรปราการทั้งหมดเนี่ย
มาร่วมอบรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา
นักเรียนอาชีวะตีกันแล้วถามว่าบรรลุวัตถุประสงค์ไหม
ป้องกันป้องกันได้ไหม ไม่เลยค่ะ ไม่ได

นักเรียนสองสถาบันอาชีวศึกษาสมุทรปราการ
พวกตีกันทั้งเก้าอี้ทั้งไม้ทั้งขวดค่ะ
คว่างปลาแบบนี้นะคะตำรวจก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามปลาม
แล้วคุณครูก็พยายามที่จะห้ามปลามแล้วได้ยินเสียงใช่ไหม
คือเขาประกาศผ่านไมค์บอกว่าลูกใจเย็นใจเย็น
ค่อยพูดค่อยจาถามว่าเป็นผลไหมก็ไม่เป็นผลนะคะ
โพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความระบุว่า
กันในห้องประชุมเลยสองสถาบันชื่อดัง
โพสต์บอกด้วยนะคะบอกว่า
ฝ่ายหนึ่งมีเกือบสองร้อยคนอีกฝ่ายมีห้าสิบคน
ฝ่าย ห้าสิบ คนภูมิใจบอกคนน้อยแต่เปิดก่อนนี่ไงล่ะภูมิใจนะคะ
กันต่อหน้าตำรวจและครูบาอาจารย์
พอเกิดคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาสังคมที่

ลงพื้นที่ไปที่ห้องประชุมโรงเรียนเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการนะคะ
ลงไปสอบถามคือเมื่อวานเนี่ยตอนที่เราไปถึงเห็นไหมคะ
บรรยากาศค่อนข้างเงียบเพราะว่าเป็นวันหยุดเนี่ยนะคะ
เป็นวันเข้าพรรษา ไปเจอพานโรงท่านหนึ่งค่ะ
ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นภายในห้องประชุมของโรงเรียนจริง
แต่นักเรียนสองกลุ่มที่ทะเลาวิวาสแล้วก็ตีกันเนี่ยไม่ใช่นักเรียนของสถาบัน
วันเกิดเหตุก็คือช่วงบ่ายของวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
คือทางตำรวจในจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เขาหวังดีค่ะ จัดอบรมจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อป้องกันนักเรียนอาชีวะตีกัน แล้วเนี่ยจัดวันที่ แปด ที่ เก้า กำลังจะปิดงานอยู่แล้วเชียว ปรากฏว่าสอง
สถาบันก็เลยจัดกันหน่อยนะคะส่วนสาเหตุเนี่ยตอนนี้พานโรงบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกิดจากอะไร
ทำไมถึงต้องตีกันทำไมถึงต้องทะเลาะกัน
แต่ระหว่างที่กำลังจะเลิกอบรม นักเรียนทั้งสองสถาบันเนี่ยเขาด่าทอใส่กัน
ก่อนเหตุการณ์ที่จะบานปลายตามคลิปภาพที่ปรากฏ
ส่วนตอนเกิดเรื่องคุณพานโรงบอกว่าก็ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมหรอกนะคะ
อยู่บริเวณชั้นล่างแต่ได้ยินเสียงมันดังมากเลย
สุดท้ายถามว่าเรื่องจบลงอย่างไร
เรื่องเนี่ยจบลงได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าคณะครูอาจารย์แล้วก็ตำรวจช่วยกันห้ามปรามได้ห้ามปรามได้อย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีค่ะไม่มีใครเสียชีวิตไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ไม่มีใครถูกดำเนินคดีนะคะเพราะว่าไปตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินอุปกรณ์การเรียนในห้องประชุมแล้ว
ไม่มีเสียหายค่ะก็เลยไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้นอกจากจะไปถามพานโรงในโรงเรียนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
เราไปพูดคุยสอบถามกับชาวบ้านย่านนั้นแหละค่ะอำเภอบางพลีนั่นแหละค่ะ
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลกับเรานะคะบอกว่านักเรียนสถาบันอาชีวะตีกันเนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ยสองสถาบันเขาเป็นคู่อริกัน
ชนิดที่ว่าเจอกันไม่ได้ค่ะต้องจัดต้องเอาอะถ้าเจอกันที่ไหนต้องมีการเขม่นกันต้องมีการตีกันเป็นประจำชาวบ้านบอกว่าเอือมและเอือมระอาและ
เขาเป็นมาเป็นสิบสิบปีแล้วเพราะว่าแต่ก่อนผมเรียนโรงเรียนมัธยมย่าน นี้ ก็จะเห็นว่าสองสองโรงเรียนนี้เขาก็ตีกันประจำ เรายืนอยู่ป้ายรถเมล์เขาก็ตะโกนแล้วก็ปาข้าวของข้ามหัวเราไปก็ เยอะแยะมากมาย แล้วก็แก้ไม่ได้สักทีหนึ่งเออ ค่ะเป็นไงคะ อา เออ ค่ะ เออ
ต้องฝากตำรวจในพื้นที่นั่นแหละค่ะเป็นความหวังจัดกิจกรรมป้องกันและอบรมนักเรียนอาชีวะตีกันยังไม่ทันป้องกันเลยค่ะ จัดเลย นี่คำตอบไม่ได้แก้ไม่ได้นะครับ